ส่วนเรื่องของการปราบปรามบ่อนการพนัน

กับตำรวจที่เกี่ยวข้องตอนนี้นะฮะทาง
ผบตรลงดาบเลยนะคุณนะ

มีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สองทับสองพันห้า
เรื่องการโยกการย้ายเจ้าหน้าที่คุณ
คราวนี้ใครโดนรู้ไหมฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทวีระจีระวีระ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติงานตำรวจแห่งชาติ
ชั้น ยี่สิบ อาคารหนึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเลยนะครับ
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้มนวยการ

ส่วนคนที่ไปแทนนะฮะก็คือ
พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ไปรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองคุณ
เพราะก่อนหน้านี้นะทางผู้การจังหวัดต่างในพื้นที่ภาคตะวันออก
โดนเด้ง โดนย้ายโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม ใช่ค่ะ

หัวก็คือทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

ก็โดนด้วย ค่ะ โดนแล้วฮะ สำหรับการสั่งย้ายนายตำรวจ

แน่นอนว่าเกิดขึ้นจากกรณีของการที่คณะกรรมการตรวจสอบ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องในการปล่อยประละเลย

เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็เป็นต้นต่อของการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะฮะมีการเปิดเผยออกมาอีกนะครับ
การเปิดเผยออกมาอีกว่ามี นี่เจ็ดตำรวจระยองชลบุรี
ผู้การยันสารวัตรปราบปรามปล่อยให้มีบ่อน
มีรายชื่อออกมาแล้วนะมีรายชื่อออกมาด้วยนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีวิธีการในการจัดการตำรวจที่เกี่ยวข้องอย่างไร
เดี๋ยวต้องรอติดตามถูกต้องค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะอาจารย์วิษณุรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์
บอกว่าตอนนี้นะนายกกำลังสั่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้คุณ
คณะกรรมการสืบสวนบ่อนการพนันและขบวนการขนแรงงานเถื่อน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทาบทามรายชื่อว่าใครจะนั่งเป็นกรรมการใครจะนั่งเป็นประธาน
คาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันจะได้คณะกรรมการชุดนี้มา
แล้วกรรมการชุดนี้คือมีหน้าที่รับเรื่องแจ้งจากประชาชน
เผื่อประชาชนไม่กล้าไปแจ้งตำรวจมาแจ้งชุดนี้ได้
และชุดนี้จะรายงานเรื่องต่อนายกรัฐมนตรีนะคะ
เป็นสองเรื่องที่สำคัญนะครับ
เรื่องของการพนันเรื่องของบ่อนต้องปราบปรามให้สิ้นซาก
แล้วก็เรื่องการลักลอบแรงงานเถื่อนเนี่ยนะฮะ